ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
คุณโรเบิร์ตสายควันนักแสดงตลกชื่อดัง
แล้วคุณบอลเชิญยิ้มคนสนิทเนี่ยค่ะได้โพสต์ภาพถ่ายภาพนี้เอาไว้ค่ะ
แล้วก็หลายคนมองว่าเอ๊ะในวงกลมสีแดงนะคะ
ว่าใช่คุณโรเบิร์ตสายควันไหม นี่ค่ะ
แล้วคุณบอลเชิญยิ้มโพสต์ภาพนี้พร้อมแคปชั่นว่าใช่พี่ไหม หลับให้สบายเนอะ
เหมือนเงาดำนะคะ แล้วลักษณะคล้ายกับยิ้มด้วยนะคะอยู่บน เมน ครับ อ๋อ
ภาพนี้คนแชร์กันเยอะ มองผ่านลอดช่องไปนี่นะ
ใช่ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นภาพกันแล้ว คือคนที่เห็นภาพนี้เนี่ย ครับ
หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าก็คล้ายจริงแล้วเหมือนกับว่า
มายิ้มให้ยิ้มขอบคุณ ขอบคุณที่มีคนรักเขาเยอะขนาดนี้
เหมือนกลับมาลาเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะคุณบอลเชิญยิ้มเป็นคนโพสต์นะคะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราไปคุยด้วยให้ทิ้งท้ายดูภาพอันนี้เอาไว้ก่อน
โอ้โห เพราะว่าคนบอกว่าตั้งแต่คุณโรเบิร์ตเสียชีวิตเนี่ย นะคะ ค่ะ
ก็มีคนเล่าว่าเจอ นะหลายสิ่งหลายอย่าง หลายอย่าง
เรื่องมือวันนั้นก็ลูกสาวบอกแล้วเป็นมือลูกสาว
แต่นี่ฮะเมื่อวานนี้วันชาปนกิจศพตรงนี้เป็นเมนลอยนะเมนชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่วัดที่ทำพิธีชาปนกิจศพของพี่เบิร์ตนะฮะ
คุณโรเบิร์ตสายควันนะครับดาราตลกชื่อดังวัยห้าสิบกว่าที่เสียชีวิตนะฮะ
คุณจิรยุทธ์บุญชูไปคุยกับสับปะเรอของวัดสุทธิสะอาดนะฮะ
นายธนวิทย์ดอกดวงที่ทำหน้าที่รับผิดชอบงานศพของพี่เบิร์ต
ท่านผู้ชมที่เห็นภาพตรงนี้เนี่ยนี่คือต้องไหว้บอกพี่เบิร์ตก่อนนะ
ถึงจะถ่ายทำแล้วก็สัมภาษณ์กันได้ ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บอกว่าไปถึงเนี่ยฮะคุยกับสับปะเลอพี่ธนวิทย์เสร็จ
จะขอสัมภาษณ์นะฮะปรากฏว่าพอจะบันทึกภาพ
กล้องดับโดยไม่มีเหตุผล ช่างภาพยืนยันว่าตรวจตรามาเรียบร้อย
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเอากล้องดับลองนะเปิดกล้องจนได้ สุดท้ายพอจะสัมภาษณ์เอ้าไม่ดับ พี่ธนวิทย์เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไหว้ขออนุญาตพี่เบิร์ดก่อน อืม ค่ะ
สุดท้ายก็สามารถบันทึกกันได้

สับปะเรอวัดสุทธิสะอาดบอกว่า

เคยเห็นวิญญาณปรากฏตัวออกมาให้เห็นสามครั้งนะฮะ
ทุกครั้งจะเป็นศพที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
แล้วเขายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิต

แต่ว่ากรณีของคุณโรเบิร์ตสายควันนะครับ
ที่เห็นภาพหรือว่าไปปรากฏตัวให้ใครเห็นเนี่ยนะฮะ
ถ้าจะบอกว่ามีห่วงก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่
คุณโรเบิร์ตจะเสียชีวิตตอนที่เขายังป่วย
จิตใต้สำนึกยังมีห่วงอะไรหรือเปล่า
ส่วนตัวคิดว่าโรเบิร์ตสายควัน

ที่มาปรากฏตัวให้เห็นแม้กระทั่งเมื่อวานนี้
วันชาปนกิจศพเนี่ยยังเห็นเป็นเงาที่ภาพที่เมนเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นจุดเมนลอยที่สร้างขึ้นมาพิเศษเนี่ย

แล้วก็อยากจะมาขอบคุณคนที่มา
ส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายมากกว่านะฮะ

มีคนมาร่วมงานเยอะมาก ถ้าอย่างนี้เขาไม่มีไม่น่าจะมีห่วง คิดว่านะ คือเขาหมดห่วง คือเขามาลา ใช่ครับถูกต้องเขามาลา เคยเห็นเคยเห็นภาพแบบนี้บ่อยไหมครับ ประมาณสามครั้ง สามครั้งแต่ไม่เห็นบนเมนนะครับผมเห็นบนเมนนี้ไม่เห็นเมนนู้นนะครับเห็นบนเมนที่เผาศพทุกวันทุกวันเคยเห็นสามครั้ง
ส่วนเรื่องภาพถ่ายปริศนาที่เจอในครั้งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ท่านบอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่า
ถ้าตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ที่ดวงวิญญาณมาปรากฏให้เห็นในเจ็ดวัน

กิจศพก็เพื่อมาบอกลาญาติพี่น้องเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็จะมีดวงวิญญาณอีกประเภทหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว

นี่ก็สามารถปรากฏให้คนเห็นได้เหมือนกัน
แต่กรณีของโรเบิร์ตสายควันเนี่ยนะฮะ

ท่านเจ้าวาดวัดสุทธิสะอาดนะครับ
ท่านบอกว่าที่มาปรากฏให้เห็นก่อนพิธีชาปนกิจศพเมื่อวานนี้
คงจะมาบอกลาครอบครัวญาติพี่น้องลูกเมียมากกว่า
แล้วก็บอกลาคนที่มาร่วมงานด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับท่านบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
พุทธศาสนาว่า เจ็ดวันเนี่ยวันที่ก่อนที่จะชาปนกิจเนี่ยหรือว่าเผาศพนะ ก็มากล่าวขอบคุณมากมาอำลาอะไรเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยครับผม คุณโรเบิร์ตนี่ก็คือว่าเหมือนว่ามาอำลา ใช่ครับผมถ้าเป็นความเชื่อถ้าเกิดว่าเราไม่อะไรมากมายก็คิดว่าเขาอาจจะมากล่าวขอบคุณ หรือว่ามาอะไรภรรยาอันเป็นสุดที่รักของเขา นี่นะคะ
ส่วนคุณบอลเชิญยิ้มค่ะคนที่โพสต์ภาพนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะ
คือคุณบอลเองก็บอกว่า
ภาพนี้มีคนถ่ายแล้วส่งมาให้
คือเห็นภาพปุ๊บไม่คิดเป็นอย่างอื่นเลย
คิดในใจก็คือพี่โรเบิร์ตแน่คือคิดแบบนั้นนะคะ
แต่คุณบอลก็ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ด้วยความที่ตัวเองรักผูกพันกับคุณโรเบิร์ตมาก
คือเห็นอะไรดูอะไรก็ดูเป็นพี่โรเบิร์ตไปหมดอะ
ภาพนี้คุณบอลบอกว่าส่วนตัวผมนะผมดูปุ๊บผมมองเป็นพี่โรเบิร์ตเลยอะ
ซึ่งคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเงาเป็นใบไม้ข้างหลังก็ได้
ใช่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณบอลเขา
แล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่า มัน
นั่น นะบางคนก็อาจจะเป็นคิดเป็นอย่างอื่นแต่คือความที่เรารักเราจดจำ
คุณผู้ชมคะก็มีเรื่องแปลกหลายเรื่องจริงๆอะค่ะอย่างช่วงเช้าวันนี้
ค่ะคุณบอลเชิญยิ้มนักคอมพี่แจ๋วภรรยาของคุณโรเบิร์ตก็ไปเก็บกระดูก
คุณโรเบิร์ตที่วัดสุทธิสะอาดนะคะภาพภาพนี้ค่ะ
คือคุณบอลบอกว่าเรื่องแปลกมันแปลกจริง
ลองสังเกตดูนะคะกระดูกที่ยกออกมาเป็นรูปหัวใจ
โดยยืนยันว่าไม่ได้มีใครไปจัดไปหยิบไปเรียงใหม่นะคะ ครับ
คือในเฟซบุ๊คกระรอกเชิญยิ้มอะค่ะเขาก็โพสต์เอาไว้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกว่ามันแปลก คือเก็บอัฐิใส่ผ้าขาวใช่ไหมคะ
พอยกมาเปิดผ้าออกอัฐิกลายเป็นรูปหัวใจ
เขายืนยันว่าไม่ได้มีใครไปจับ ไม่ได้มีใครไปจัดไปแต่ง
นี่ค่ะ เป็นหัวใจแบบนี้ คือปกติตอนที่ไปเก็บเท่ากระดูก
หลังจากชาปนกิจศพเนี่ยทางเจ้าหน้าที่หรือว่าสับปะเลอเขาก็จะ
รวมรวมใส่ผ้าขาวไว้ให้ ญาติพี่น้องก็จะมาแกะห่อ ค่ะ
แล้วก็มาเรียงเป็นรูปตัวคน แต่ว่าคุณกระรอกเชิญยิ้มบอกว่า ใช่ค่ะ
พอเปิดผ้าขาวมาปุ๊บเดี๋ยวท่านต้องไปดูภาพภาพที่มีภาพเป็นลักษณะของรูปหัวใจ
อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นเรื่อง เป็นเรื่อง รูปคนละ เนี่ยพอ เปิดผ้า ขาวมาปุ๊บ อันนี้เรียงเป็นรูปคนแล้วนะคะ นี่ ค่ะ
เป็นกองแบบนี้เลย เขายืนยันว่าไม่ได้มีใครไปจัดไปแต่งค่ะ
อันนี้คือเรื่องที่เขารู้สึกว่าแปลกจริง ซึ่งปกติมันจะเป็นกองแบบเป็นกองไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะ
เป็นกองกองอะค่ะแล้วถึงค่อยไปเรียงเป็นรูปตัวคน ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะมองได้ว่าคุณโรเบิร์ตเอง
ไปสบายแล้วอันนี้เพื่อนคนในวงการด้วยกันคนใกล้ชิดเขาบอกนะคะ
เขามองว่าเรื่องนี้อาจจะมองได้ว่าคุณโรเบิร์ตเขาไปสบาย ขนาดจากไปแล้วเนี่ยยังมีความรักให้กับทุกคน
ก็เลยเห็นเท่ากระดูกเป็นรูปหัวใจแบบนี้แต่หลังจากนั้นก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอก
ก็นำไปเรียงเป็นรูปคนตามขั้นตอนของความเชื่อโรยดอกไม้พรมน้ำอบแล้วก็นำกลับบ้านแบบนี้นะคะ
พอยกปั๊บวาง ลูกกระดูกพี่เบิร์ดเป็นรูปหัวใจ
คุณบอลเชิญยิ้มกับคุณแจ๋วภรรยาก็นำกระดูกกลับบ้านนะคะจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขออนุญาตนำกระดูกของคุณโรเบิร์ตเข้าบ้านแล้วก็ขอให้คุณโรเบิร์ตนั้นเข้าออกบ้านหลังนี้ได้อย่างสะดวกค่ะ ข้าพเจ้า ขออนุญาต อัญเชิญอัฐิ ข้าพเจ้าขออนุญาต อัญเชิญอัฐิ รูป ดวงวิญ รูป ดวงวิญญาณ
ของนายไพฑูรย์พุ่มรัฐ หรือนายโรเบิร์ตสายควัน
เข้าออกบ้านหลังนี้ โดย สะดวกด้วย เข้าออกบ้านหลัง นี้
โดยสะดวกด้วยเทอญ ครับ

เข้าบ้านเอง เราเข้าบ้านเรา เข้าบ้าน อ่า พี่ที่รัก
นี่นะคะก็นำอัฐิไปเก็บไว้ที่ห้องพระแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณบอลบอกว่าบ้านหลังนี้นะคุณโรเบิร์ตคือรักมากเลยนะคะ
แล้วคุณบอลก็พาทีมข่าวของเราไปดูรถกระบะเป็นรถคู่ใจคันนี้ค่ะ
รถคู่ใจของคุณโรเบิร์ตนะคะ
คือนับตั้งแต่คุณโรเบิร์ตเสียชีวิตไปเนี่ย

ก็คือจอดทิ้งไว้แบบนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นกล้าไปขับกล้าอะไร

ส่วนพรุ่งนี้ครอบครัวและเพื่อนก็จะนำอัฐิของคุณโรเบิร์ตไปลอยอังคาร
ที่แม่น้ำบางประกงนะคะที่บริเวณวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
คุณแจ๊กกะลีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่า
ที่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งรถกระบะของพี่เบิร์ตเนี่ย
ภรรยาพี่เบิร์ตบอกว่าที่พี่เบิร์ตเสียไปแล้วนะ
พี่เบิร์ตเขารักรถคันนี้มากมีอยู่วันหนึ่งไปเปิดผ้าคลุมรถ
พี่เบิร์ตนั่งอยู่ในรถ ก็เลยปิดเอาไว้เลยแล้วก็ไม่มีใครยุ่งอีกเลยตอนนี้
ค่ะคุณบอลก็เลยเปิดให้เห็นแค่ทะเบียนรถนิดนึง